คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของประเทศไทยคือ
คนไทยเป็นหนี้กันเยอะครับทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบ
ล่าสุดรัฐบาลออกมาตีปี๊บแล้วว่าจะแก้ปัญหานี้ให้กับประชาชนคนไทย
และมีแนวทางออกมาแล้วติดตามพร้อมกันครับ
ปัจจุบันคนไทยเป็นหนี้ทั้งในและนอกระบบเป็นจำนวนมาก
ซึ่งหนี้ในระบบจะมีปัญหาน้อยกว่าหนี้นอกระบบ
และจากการวิจัยพบว่าคนไทย สี่สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีหนี้นอกระบบเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาทต่อคน
นั่นจึงเป็นที่มาของภารกิจของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสิน
ที่วันนี้ได้ไปหามรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาหนี้ของประชาชนทั้งในและนอกระบบ
โดยเฉพาะหนี้นอกระบบจะประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร
แต่เมื่อตรวจสอบไปในวงการหนี้นอกระบบ
จะพบว่ามีกลุ่มเจ้าหนี้สามส่วน
แบ่งเป็นนายทุนนอกพื้นที่

โดยดอกเบี้ยเงินกู้จะแตกต่างกันออกไป
ถ้าเป็นกลุ่มในทุนในและนอกพื้นที่
เฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน

จะคิดดอกเบี้ยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน

เอาเป็นว่าสองเจ้านี้ต้องจ่ายดอกวันละห้าร้อย

ส่วนเจ้านี้เขาคิดดอก

แพงกว่าอีก เจ้านี้ต้อง ใช่ค่ะ

ละ เท่ากับว่าแอนเนี่ย ต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละ หกร้อยต่อวัน

ไม่ลดค่ะอันนี้ทุกวันจ่ายทุกวัน
นี่เป็นเพียงบางส่วนของเหยื่อจากหนี้นอกระบบ
มาร้องขอความช่วยเหลือกับไทยรัฐทีวี
เพราะจ่ายหนี้แบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น
ทั้งต้นทั้งดอกทบแล้วทบอีก
ที่ผ่านมาการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ

พอสะสมมากจนเรือไม่สามารถสัญจรไปมาได้
ถึงกระตือมรือร้นกำจัดกันทีหนึ่ง
จากนั้นก็ปล่อยปะละเลยเหมือนเดิม
ในที่สุดผักตบชวาก็กลับมาเต็มคลองใหม่อีกครั้ง

จะออกมาเทคออฟสามวิธีในการปลดหนี้นอกระบบให้กับประชาชน
คือการหาเงินมาโปะหนี้การหาแหล่งเงินกู้ในระบบ
หรือหาคนกลางมาไกลเกลี่ยนั่นก็เป็นเพียงข้อเสนอที่เพ้อฝัน
เพราะในความเป็นจริงทั้งสามวิธีนี้ที่พอจะทำได้ก็มีเพียงวิธีเดียว
คือหาคนกลางมาไกล่เกลี่ยเท่านั้น
การเสนอหาเงินมาโปะหนี้ยิ่งเป็นไปไม่ได้
เพราะถ้าทำได้ก็คงไม่พ้นจากการไปกู้หนี้นอกระบบอีกเจ้าหนึ่ง
เพื่อมาโปะเจ้าเก่าเพราะแหล่งเงินกู้ในระบบ
ก็ไม่ปล่อยกู้ให้กับประชาชนกลุ่มนี้อย่างแน่นอน
ดังนั้นข้อเสนอจึงเป็นการเสนอแบบโลกสวย
ที่ไม่ใช่โลกของความเป็นจริง
มาเป็น ผู้ประสานงานในการแก้ไข หนี้ นะครับที่เป็นหนี้ที่

แต่เป็นหนี้ที่มีการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนครับ
การชาร์จดอกเบี้ยที่มันสูงกว่าสิ่งที่กฎหมายกำหนดนะครับ
ในบางครั้งเนี่ย ประชาชนเนี่ยจ่ายเงินต้น

อย่างไรก็ตามเมื่อรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาหนี้ทั้งในและนอกระบบ
เป็นเรื่องที่ดีและต้องรอดูว่าจะทำอย่างไร
จะเหมือนในหลายรัฐบาลหรือไม่

ปล่อยให้ประชาชนผู้เป็นหนี้ไปหาทางรอดกันเอาเอง
คำสอนในพระพุทธศาสนาบอกไว้ว่า
อมโรคยาปรมาลาภา
การไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐ
แต่ปัจจุบันคงต้องเปลี่ยนเป็นการไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐมากกว่า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน